เริ่มที่กำแพงเพชรกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่วัดมาบคล้าอำเภอคลองขลุงนะครับ
กลุ่มชาวบ้านทำพิธีบวงสวงขอเลขเด็ด
จากแม่พัชราทองตะเคียนทองอายุเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดปี

ซึ่งในขณะทำพิธีนะครับก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ
อาการแปลกเหมือนถูกแฝงร่าง
ลุกขึ้นมาร่ายรำอย่างอ่อนช้อยเลย
ก่อนจะบอกว่าจะมีตะเคียนพี่น้องโผล่ขึ้นมาอีกต้น

ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทอง

ด้านร่างทรงปู่ฤษีจันทร์นะครับ
ก็ทำขันน้ำมนต์ให้ชาวบ้านได้ส่องหาเลขเด็ด

ครับนี่ฮะขันน้ำมนต์

อำเภอปางศิลาทองเขามีต้นตะเคียนแม่ทัศรา

เมื่อวานเนี่ยนายพิชยพงศ์เขตรการอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเชื่อว่าคือเราเคยนำเสนอข่าวไปนะ
เขาบอกเขาเป็นคู่ครองในอดีตชาติของเจ้าแม่พัสลา
นำหุ่นกุมารสององค์มาทำพิธี

เพื่อให้โชคกับชาวบ้านด้วยนะครับ

ชื่อว่ากุมารแก้วกล้ากับกุมารีเจ้าจอม

เขากับแม่พัสดามีลูกชายกับลูกสาวด้วยกัน
จากนั้นเนี่ยร่างทรงก็ทำพิธีตามความเชื่อ
พร้อมกับเอาขันน้ำมนต์มาส่องให้ดูเช่นเดียวกัน

ขยับค่ะคุณผู้ชมคะไปดูทางภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
ที่วัดประชาสามัคคีที่บ้านดุงอุดรธานี
ก็มีการจัดพิธีบวงสรวงใหญ่ปู่พญานาคราชมหาบารมีพ่นน้ำ
ซึ่งเป็นรูปปั้นพญานาคเก้าเซียน
ความสูงเนี่ยสองเมตรเก้าสิบเก้าเซนติเมตรแล้วก็ยาวสามสิบเก้าเมตรนะคะ
โดยมีผู้ใจบุญชาวจังหวัดกาลสินที่มีโชคดีได้โชคลาภกันไป
ก็บริจาคเงินมา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อสร้างรูปปั้นจนเสร็จ
ชาวบ้านก็พร้อมใจกันทำพิธีบวงสวงใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มีการจัดพิธีวางศิลาเริกเพื่อสร้างสิมกลางน้ำด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยมีการรำบวงสวงถวายองค์ปู่พญานาคราช
ปรากฏว่าระหว่างการไล่รำของนางรำคนหนึ่งเนี่ยไล่ลำอยู่ก็ล้มลงไป
นอนราบไปกับพื้นเลยค่ะ แต่ก็ยังคงร่ายรำอย่างอ่อนช้อยนะ
ขณะนั้นมีการชูนิ้วขึ้นมาคล้ายบอกใบ้เลขเด็ด แน่นอนค่ะ
นักคำนวณตัวเลขไม่พลาด ตีเป็นเลขเด็ดนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงกันไป นี่เหรอ
จังหวะนี้เลยค่ะ อืม ครับ ฮะ
ไปกันที่อุดรธานีกันบ้างครับวัดภูตภาวทองหนองวัวซอครับ
นักเสี่ยงโชคทยอยไปไหว้ขอโชคลาภแล้วก็สะดอกเคราะห์ด้วยกัน
คลานลอดใต้หินตะเภาทองนะฮะ
ก่อนจะไปอธิษฐานขอพรหลวงปู่หินหยก
พร้อมขอโชคขอลาบจากเจ้าปู่มุจรินนคราชนะครับ
การโยนเงินเหรียญลงในบ่อน้ำที่ชาวบ้านเชื่อว่า
เป็นประตูสู่ขุมทรัพย์เมืองบาดาน
จากนั้นก็ไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ทองทิพย์นะครับ
ตะเคียนอายุนับพันปีที่ให้โชคลาภมาแล้วหลายงวด
ซึ่งเลขเด็ดงวดนี้ยังตรงเป๊ะกับเลขสามตัวท้าย
ของยอดเงินกระถิ่นสามัคคีด้วยนะ
ยอดเงินยอดกระถิ่นอันนี้เราอ่านได้เนาะ นะฮะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ได้

เลขท้ายตามที่ผมอ่านไปเมื่อสักครู่เนี่ย

อะขึ้นไปที่พยาวนะฮะ
ไปที่สารเจ้าพ่ออาชญาเต้า

ร่วมกันทำพิธีเขาเรียกว่า

หรือว่าการถวายฟืนให้กับพระพุทธเจ้า
เนื่องในเทศกาลลอยกระทงเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้วก็มีการทำพิธีขับลื้อ
เพื่อเป็นการขอโชคลาภจากเจ้าพ่อด้วย
ชาวบ้านเขาบอกนะฮะว่าการขับลื้อเนี่ย

การขอโชคลาภจากเจ้าพ่ออาชญาเต้าเนี่ย
ถือเป็นเรื่องปกติของคนในชุมชนของชาวบ้านเขา

ที่ผ่านมาชาวบ้านหลายคนได้โชคลาภสมใจ

บางคนก็ถูกรางวัลรับเงินหลายแสนกันไป

เขาก็ มาจดนะมาจด
จดกันไปแล้วก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันไป

ไปดูต่อกันค่ะไปดูต่อกันที่จังหวัดตากกันหน่อย

จัดพิธีบวงสวงศักระดวงวิญญาณ
ครบรอบ สองร้อยสี่สิบห้า ปี
เจ้าพ่อพระวอวีรชนผู้กล้า
สมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ก็มีชาวบ้านหลายพันคนมาร่วมพิธีกันคึกคัก
ชาวบ้านยังพากันไปส่องเลขเด็ดบริเวณโคนต้นตะเคียน
ด้านหลังศาลเจ้าพ่อพระวอด้วย
งานนี้เขาบอกว่าใครตาดีก็ได้เลขเด็ดกันไป
แต่ชาวบ้านแอบกระซิบบอกว่าปีที่แล้วเลขเด็ดของเจ้าพ่อพระวอ
ก็ให้โชคลาภแก่ชาวบ้านกันทั่วหน้า
ทั้งเลขท้ายสองตัวและเลขท้ายสามตัวค่ะ

ด้านนายพงศักดิ์โสพักดีหรือว่าโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
นะฮะนี่แหละครับนักแสดงตลกชื่อดังกับลูกชายเขาชื่อเฮงเฮงเชิญยิ้ม
และนายกาจพลภัยเลาะหรือว่าอาจารย์ตาลือตกบ้าน
เจ้าของรายการคืนปลุกผี
ไปส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ในอาสมฤษีเนร
ธาตุพุทธคุณอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ

งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ
เกิดจากการทำพิธีจรดตัวเลขที่เรียกกันว่า
เลขโสรสสรตะมีทั้งหมดหกตัวนะครับ
คุณผู้ชมก็ลองส่องลองคำนวณเอาดูนะครับ
ว่ามีเลขเด็ดอะไรบ้างนะครับ
ครับ ส่วนที่วัดอุทุมพรารามหรือวัดไผ่แขกนะฮะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้ที่อื่นแหละนะฮะ
ชาวบ้านนักเสียงโชคไปจากทั่วทุกสามอาทิตย์นะฮะ

มีทั้งหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะ
แม่นางสบายทิพย์สบายทองรูปปั้นไอ้ไข่เยอะแยะมากมาย
ไลท์ของที่นี่คือการเขย่าเซียมสี่ยักษ
เดี๋ยวจะไปดูว่ามันจะยักษ์ขนาดไหนนะ
ท่ามกลางเสียงเชียร์กันสนุกสนานทีเดียว

เขามีสามสี่บ้องให้เขย่ากัน
นะแล้วก็ เออ โอ้โห มันจะลำบากนะ
เขย่าออกทีละอันหรือมันจะออกมากี่อันก็ไม่ทราบ
แล้วก็นอกจากเซียมซียักษ์แล้วก็จะมีอ่างน้ำมนต์ให้ได้ส่องกันด้วย

ปลายประทัด นี่นี่นี่นะ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าไปหลายคนมันก็ไม่ตรงกันหรอก

ต่อกันเลยค่ะที่สารเจ้า
เป็นศาลเจ้าแม่เทพเทพานะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนวิบูรณประชารักษ์

ชาวบ้านเขาล่ำลือกันว่าที่นี่มีคนดวงดีได้โชคได้ลาบกันมาหลายรายละ
แม่ค้าลอตเตอรี่ก็บอกเหมือนกันค่ะว่าสารเจ้าแห่งนี้ให้โชคมาหลายงวด
เป็นที่รู้จักกันดีเมื่องวดวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
มีคนมาไหว้ขอพรแล้วปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง
ได้เงินรางวัลไปในสองแสนบาทโอ้โหตั้งแต่นั้นเนี่ย
ผู้คนก็แวะเวียนกันมาขอโชคกันต่อเนื่อง
ทำให้เธอเนี่ยขายลอตเตอรี่ดีขึ้นไปอีกด้วยนะคะ
ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับนายวิทับแสงอายุหกสิบเอ็ดปีเขาเป็นชาวพัทลุงนะ
พาครอบครัวนะครับไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
นำแผ่นทองคำโบราณนะครับ อายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปี
ที่ขุดพบในสวนปามของเขาเมื่อปี สองพันห้าร้อย
พระ ไปถวายพระเทพวิญญาพรท่านเจ้าอาวาสนะครับ
เพื่อนำไปบุรณปฏิสังขรปลียอดทองคำขององค์พระบรมธาตุเจดี
โดยเชื่อว่าบรรพบรุษ ที่เป็นเจ้าของเดิม
ซึ่งล่วงรับไปแล้วคงต้องการให้นำมาถวายวัดนี้
ขณะที่ชาวบ้านก็พากันไปห้อมล้อมขอชมทองคำแผ่นโบราณนะครับ
พร้อมกับส่องหาเลขเด็ดกันตามความเชื่อโดยแผ่นทองคำนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับนักโบราณคดีบอกว่า
คนในสมัยโบราณทำขึ้นมาใช้เปรียบเสมือนธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละฮะ อืมอะ
เป็นความเชื่อสู่บุคคลนะฮะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย